ลงใต้ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชท่าสารานะคะ
ปรากฏว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ยิงกันตาย
ตอนนี้ตำรวจยังไม่ทราบว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
แต่ที่แน่น่าจะมาจากธุรกิจมืดนั่นแหละ
นี่คือสภาพศพของผู้ตายนะคะ
ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ผู้ตายก็คือนายสุทัศน์วัฒนะอายุสี่สิบปี
ฉายาคนในพื้นที่เรียกกันว่าทันนาเพลง
สภาพศพเป็นแบบนี้นอนคว่ำหน้าแบบนี้นะคะ

ทีนี้ใกล้กันไปพบรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
ร่างกายของผู้ตายถูกยิงด้วยอาวุธปืน
อาวุธปืนลูกซองสั้นกลางหน้าอกนับไปนับมา
รูด้วยกันกระสุนฝังในนะคะทีนี้ที่บอกว่าเจ้าหน้าที่เชื่อว่าน่าจะมาจาก
แย้งเรื่องของธุรกิจมืดเพราะว่าตรวจค้นในตัวผู้ตาย
ไปพบว่ามียาเสพติดนะคะเป็นไอซ์แล้วก็ยาบ้าจำนวนหนึ่ง
พร้อมอุปกรณ์การเสพในกระเป๋าสะพายด้วยก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
จุดเกิดเหตุก็คือในซอยนาเพลงใกล้กับอนามัยดอนไพร
หมู่เก้าตำบลกลายอำเภอท่าสาราเนี่ยนะคะจากการสอบสวนเบื้องต้น
พบว่าผู้ตายเป็นขาใหญ่ในพื้นที่มีประวัติไปผัวพันในธุรกิจมืดมานานแล้ว
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายไปหยุดมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปจอดมอเตอร์ไซค์เนี่ย
คุยกับชายชะกันคนหนึ่งเพื่อตกลงอะไรกันบางอย่างนะฮะ
แต่ลักษณะเหมือนว่าตกลงกันไม่ได้
เลยถูกผู้ชายคนนั้นชักปืนออกมายิงผู้ตายเสียชีวิตทันทีค่ะที่เลย

เบื้องต้นตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด
แต่สันนิษฐานเบื้องต้นน่าจะมาจากเรื่องของการขัดแย้งธุรกิจมืดอย่างที่บอกไปอะค่ะ